หอนภาพถ่ายชายชุดดำโผล่กลางศาลพระภูมิ

เขาเป็นเสียอสังหาริมทรัพย

คือพอซูมเราก็คิดว่ามันก็ปกติก็คนยืนอยู่

เทวดาน้ำแข็ง เทวดานะครับประจำต้นโพนี้ ค่ะ
ภาพถ่ายติดผู้ชายนะดูล่ะจะเป็นผู้ชาย
เสื้อสีดำ ถูกถ่ายได้ที่สารพระภูมิใต้ต้นโพวัดโขดทิมธาราม
เขตเทศบาลนครระยองถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะ
ของนายพีรพงศ์มีทองเป็นธรรมท่านเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวระยองครับ
คือตั้งใจมาที่วัดนี้จะมาพิสูจน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากที่มีคนมาบนบานสารกล่าวแล้วสมหวัง
ล่าสุดมีผู้หญิงคนนึงนะครับพี่สาวเขาแหละ
บนให้น้องสาวที่ถูกงูกัดได้รับบาดเจ็บนะครับ
จนเดินไม่ได้รักษาเป็นปีปรากฏว่าพอมาบนบานที่เทวดาต้นโพนี้
เดือนเดียวเดินได้เลยกลับมาเดินได้เลย
นายพีรพงศ์มาถึงก็คิดในใจถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ถ่ายติดด้วย
เคยเห็น ที่ลงว่ามีคนมาขอ ว่าที่น้องสาวเป็นอะไรงูกัด
แล้วหมอบอกว่าต้องรักษาหนึ่งปี
แล้วปรากฏว่าพี่สาวมาบนที่นี่แล้วน้องสาวหายแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือน

ก็เลยผ่านมาก็เลยแวะมาดูเพราะเราก็ชอบดู

ก็มาดูแล้วก็อธิษฐานว่าถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ถ่ายติด
ถ่ายรูปได้ติดได้ขอให้ให้เห็นหน่อย
ก็ถ่ายไปถ่ายแล้วก็ไม่ได้ดูก็กลับไปบ้านแล้วไปเปิดดู

แล้วไปลองถ่ายตามมุมเดิมมุมภาพเดิมเลยนะ
แล้วก็จำลองจำลองว่าถ้ามีผู้ชายชุดดำไปยืนอยู่ข้างในนั้น
ค่ะ นะครับ คุณผู้ชมครับถ่ายยังไงก็ไม่เหมือนต้นฉบับที่พี่เขาถ่ายติด
ในภาพจะเห็นผู้ชายชุดดำเต็มตัวนะครับ แต่มุมที่มาพิสูจน์
เห็นเฉพาะใบหน้ากับช่วงตัวเท่านั้น ชาวบ้านเชื่อว่าต้นโพนี้ อ๋อ
นะครับต้นโพนี้มีเทวดาชื่อพระเทวเถนวัยทัศน์สิงสถิตอยู่ครับ
ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์ใครมาบนบานสารกล่าวสำเร็จกลับไปทุกคน
พระชายศอกินจโนท่านผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับท่านเล่าบอกว่า
คนที่มีจิตสื่อถึงกันได้มักจะเคยมีบุญและทำบุญมาร่วมกัน
เป็นไปตามหลักพุทธศาสนาจึงแนะนำให้เสียเนี่ยเสียเมื่อกี้นะ
ทำบุญกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลซะ คุณผู้ชมครับท่านบอกว่า
บางอย่างที่มองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี อืม
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ